คุณผู้ชมคิดไหมครับว่าเออถ้าเกิดว่ารถของเรา

มีคนแจ้งบ่อแสคือเจ้าของรถเขาไม่รอให้ตำรวจตามให้
ตามเองคุณผู้ชมเจอด้วยนะ

ถูกต้องคือแบบโอ้โหแต่แต่จะมีสักกี่คนที่แบบรถหายแล้วตามได้คืนกลับมานะครับ
ทางด้านของคุณนารินอายุสามสิบสองปีเป็นผู้เสียหายเขามีการโพสต์นะฮะ
บอกสีบอกทะเบียนเอาไว้นะฮะก็ให้พลังโซเชียลช่วยกันตามหา
หายออกจากบ้านในพื้นที่ตำบลแม่ยาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะตั้งแต่วันที่สิบที่ผ่านมา
รถคันนี้เป็นสมบัติที่พ่อตาเขาเนี่ยซื้อให้เขากับภรรยานะฮะก็เลยรัก
ห่วงมากพ่อตาให้มาเนอะมันหายได้ยังไงก็เลยโพสต์ลงไปในโซเชียล
ทีนี้เนี่ยโอ้โหพลังโซเชียลดีมากมีคนไปคอมเมนต์แจ้งบอกแสเฮ้ยเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งขับไปจอดที่อำเภอแม่สวยที่เชียงบราย
แล้วเนี่ยมีไปแวะกินข้าวร้านอาหาร

นะฮะทีนี้มีคลิปไลฟ์สดของผู้ชายที่ขโมยรถ

ลักษณะเหมือนโอ้อวดว่าเฮ้ยนี่นี่เป็นรถของเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะ

เจ้าของรถกับภรรยาก็เลยตามไปตามไปชวนเพื่อนขับรถตามนะฮะ
พนักงานร้านอาหารที่เป็นคนให้ข้อมูลว่า
ผู้ชายคนนี้ที่ขโมยรถเนี่ย

แต่ไม่เคยถามชื่อว่าชื่ออะไร
ล่าสุดเหมือนไปยืมเงินแล้วไปเติมน้ำมันรถ
แต่คนในร้านบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวตำรวจจะมานะ

ทีนี้คนในร้านก็จำได้ว่าเขามีแจ้งรถหายเอาไว้ในโซเชียลใช่ไหม
ทีนี้มีการขับรถคันนี้ไปที่อู่
บอกว่าผู้ชายคนนี้อันนี้อู่เขาบอกข้อมูลมา
ผู้ชายคนนี้ขับรถมาขอซ่อมรถหน่อย
แต่เพราะเอิญที่อู่เขาคิวเขาเยอะมันต้องรอคิวใช่ไหม
เจ้าของรถก็เลยตามตามตามตามไป

จนไปถึงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยเวียงผา
จากแม่สวยเชียงบรายจากที่บ้านเขาเนี่ยหกสิบกิโล
ไกลเหมือนกัน เออตามเบาะแสไปนะฮะตามไปไปเจอรถนี่
สภาพที่เจอคือภาพซ้ายไปจอดอยู่ข้างทาง
เลอะดินเลอะโคนช่วงล่างก็พังน้ำมันก็หมด
แต่รถเนี่ยถูกล็อกเอาไว้ แต่คนที่ขโมยคือภาพขวาเมื่อกี้หายไปแล้ว ค่ะ
ดูคนร้ายใช้รถแบบสมบุกสมบันเหมือนกัน เออ คือขับจนน้ำมันหมดอะ เออนะฮะ
ทีนี้เจ้าของรถโอ้โหพอไปดูแล้วบอกโอ้รถใช่แน่แล้ว
ทีนี้พาไปดูรอบรอบเพราะว่าเหมือนจะมีคนร้ายเนี่ยเขาใช้เสียม
ที่เอาไว้มันมีแปลงแปลงแปลงผักอยู่ข้างบ้านของคนร้ายด้วยคุณผู้ชมครับ
มีการงัดหน้าต่างบานเลื่อนเข้าไปในบ้านหรือค้นทรัพย์สินต่างจนคือหมายถึงว่าในบ้านของผู้เสียหายเนี่ย
มันถูกคนร้ายเนี่ยเอาเสี่ยมไปงัดไปงัดบ้านหรือค้นข้าวของจนได้เอกสารทะเบียนรถ
ได้กุญแจสำรองของรถคันนี้ไปก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงขับรถออกจากบ้านหลังนี้ไปได้
เพราะเขาลื้อจนไปเจอกุญแจสำรองนะฮะสุดท้ายเจ้าของรถพอเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง

ที่ผมโพสต์ไปแล้วก็คือ
มีกลุ่มนักตกปลาที่ผมตกด้วยกันครับ
คือน้องเขาสงสัยว่าใช่รถพี่หรือเปล่า

น้องก็ส่งคลิปมาให้ดู ถามว่าใช่รถพี่ไหมนะครับเหมือนเขาหน้าหน้าเขาน่าจะรู้ตัวก่อนผมอะครับ
เขาทิ้งรถไว้ข้างทาง ใหม่มากครับ
แต่ตอนนี้สภาพแย่มากเลยครับ เละเลย
ดูสิดูรถสิถึงแม้ได้คืนมาแต่ว่าคุณต้องซ่อมกันเยอะนะ

เละไม่รู้ไปขับไปชนอะไรบ้างไปขี้ดินขี้คนเต็มไปหมด
สุดท้ายคุณนารินฝากขอบคุณพลังโซเชียลมากๆครับนะที่ช่วยกันส่งข้อมูลมาจนตามรถกลับคืนมาได้
แม้มันจะพังอะไรแบบนี้ก็ตามส่วนคนร้ายเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็อยากจะให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มให้ได้
เพราะว่าไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่ออีกคงต้องสืบสาวกันต่อว่าเป็นใครมาจากไหน
ทำไมถึงไปงัดบ้านหลังนี้ได้ทำไมถึงรู้ว่าเขามีเอกทรงเอกสารแล้วก็มีกุญแจสำรอง
อันนี้ก็เป็นภัยใกล้ตัวนะครับนี่ใบหน้าของคนที่ขโมยรถไปนะครับ